ส่วนเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้แก่นำจะออกมายืนยันหลายครั้งนะคะ
ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินอย่างแน่นอน
แต่ก็มีกระแสออกมานะคะว่าอาจจะพลิกผันในนาทีสุดท้ายก็ได้
คนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็คือสวเสรีสุวรรณภานนท์
คือสวเสรีให้สัมภาษณ์หลายครั้ง
แล้วก็ครั้งล่าสุดเองในฐานะประธานกรรมาธิการ
การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน
ก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ทางกรรมธิการได้พิจารณาคำร้องให้ตรวจสอบ
คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักเพื่อไทยว่า
มีพฤติกรรมหลบเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดิน
ในช่วงที่เป็นผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์หรือไม่
แล้วที่ประชุมเนี่ยก็ขอให้ขอข้อมูลจากสำนักงานที่ดิน
เพื่อนำมาให้ผู้มีความรู้ด้านภาษีและนักกฎหมาย
พิจารณาในเบื้องต้นว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ตอนนี้ยังรอเอกสารอยู่คาดว่าน่าจะทันวันลงมติ
เลือกนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
จะลงมติกันวันไหนนะคะสวเสรีบอกว่า
เชื่อว่าการตรวจสอบในเรื่องนี้จะไม่เกิดผลกระทบ
ทำให้ต้องเลื่อนวันลงมติออกไป เพราะว่าถ้าหากสมาชิกคนใด
ยังติดใจก็สามารถสอบถามกลางที่ประชุมได้เลย
ขึ้นอยู่กับพักเพื่อไทยว่าจะส่งใครมาตอบคำถาม
แทนนายเศรษฐาหรือเปล่าแล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่า
ได้พูดมาตลอดว่าสุดท้ายแล้วอาจจะมีเหตุการณ์
พักการเมืองโดยเฉพาะพักเพื่อไทยต้องตัดสินใจใหม่
ว่าจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรี
พักเก้าไกลประกาศจุดยืนเมื่อวาน
ว่าจะไม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
ซึ่งสวเสรีก็บอกยังไม่เชื่อ

ถึงแม้ว่าก้าวไกลจะบอกว่าเป็นข้อยุติทางการเมืองแล้ว

เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ
แต่ผู้สื่อข่าวก็มีข้อมูลเพราะว่า
เราก็ได้ยินกันมาว่าทางสววัญชัยสอนสิริเนี่ย

ว่าสวส่วนใหญ่โหวตให้คุณเศรษฐาอย่างท่วมท้นอยู่แล้ว

สววัญชัยก็ตัดสินใจโดยการดูจากการรวบรวมเสียงข้างมากเป็นหลัก
แต่สำหรับตนเองและสวอีกหลายคน
พิจารณาจากคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อ
ว่ามีลักษณะต้องห้ามหรือไม่
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าการที่พักพลังประชารัฐ
และรวมไทยสร้างชาติหันมาสนับสนุน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์เพื่อไทย
จะช่วยดึงเสียงสวได้จำนวนมากแค่ไหน
เพราะว่าสวก็มีหลักของตัวเอง

จะต้องไม่มีพฤติกรรมที่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์

และไม่ร่างรัฐธรรมนูลใหม่ทั้งฉบับค่ะ
น่าสนใจเลยค่ะวันโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ